กลับมาช่วงนี้นะคะเรามีความคืบหน้าฆาตกรรมโหดนะคะ
ที่เกิดขึ้นที่จอมทองเชียงใหม่กรณีที่คนร้ายไปฆ่าเศรษฐีสายบุญนะคะ
ปรากฏว่าล่าสุดค่ะคุณผู้ชมตำรวจสามารถตามไปรวบตัวนายเอ็มได้แล้วนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ตำรวจมีการรวบรวมพยานหลักฐาน
ขอสารอนุมัติออกหมายจับแล้วก็มีข่าวลือกันมาเป็นระลอก
บอกว่าจับกลุ่มตัวนายเอ็มได้แล้วตั้งแต่เมื่อวาน
เมื่อวานนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้ายืนยันด้วยตัวท่านเองว่าจับไม่ได้
แต่พอมาวันนี้ปุ๊บช่วงสักประมาณบ่ายสองค่ะ
ตามไปตะครุบตัวนายเอ็มได้นะคะ
นี่คือวินาทีที่ตำรวจเข้าไปชาร์จตัวค่ะตำรวจจากสองหน่วยงานนะคะ
กองปราบกับตำรวจสืบภาคห้านะคะ
ไปตะครุบตัวนายเอ็มได้ที่จังหวัดนครสวรรค์
คือนายเอ็มเนี่ยเขาหลบหนีมาเป็นระยะก่อเหตุ
คือมีคนเนี่ยไปพบเศรษฐีเนียเป็นศพ ยี่สิบเจ็ด ตุลา ค่ะ
วันนี้ สามสิบเอ็ด ตุลาตำรวจใช้เวลา สี่ วัน
ในการติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายชื่นชมตำรวจนะคะ
ทีนี้เส้นทางการหลบหนีของนายเอ็ม
นายเอ็มไปซื้อรถมอเตอร์ไซคันละแสนหกที่นครปฐม
หลังจากนั้นหลบหนีไปตามจังหวัดต่าง
ใช้เส้นทางกรุงเทพมหานครนครปฐมกาญจนบุรีสุพรรณบุรี
กระทั่งเข้าสู่พื้นที่คือจังหวัดนครสวรรค์
ที่สุดแล้วตำรวจก็สามารถตามไปรวบตัวได้นะคะ
จุดที่ตามไปรวบตัวนายเอ็มได้ก็คือบนถนนหมายเลข
ตำบลหนองกระโดนอำเภอเมืองนครสวรรค์ค่ะ
ไม่จบนะคุณผู้ชมเพราะตำรวจเข้าไปตรวจสอบรถยนต์ของกลาง
ใต้เบาะไปพบเงินสดหนึ่งล้านสองแสนบาท
สร้อยคอทองคำหนักห้าบาท
เนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นของเศรษฐีนีที่นายเอ็มเนี่ย
ไปฆ่าเขาแล้วไปเอาของเขามาเนี่ยนะคะตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่าง
ทำบันทึกการจับกลุ่มซึ่งหลังจากที่จับกลุ่มได้แล้ว
ตำรวจกองปราบบอกว่าเดี๋ยวจะนำตัวนายเอ็มเนี่ย
จากนครสวรรค์ไปที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า

ส่วนเรื่องจะมีการขยายผลต่ออะไรยังไงนะคะ
ล่าสุดตำรวจก็ยังคงยืนยันอยู่นะคะ
ว่ายังไม่มีการขยายผลออกหมายจับใครเพิ่มเติม
ไม่ว่าจะเป็นคนที่ชื่อนายต้นหรือสาวธอมที่ชื่อว่าอุ้ม
ตอนนี้ตำรวจคาดการณ์ว่านายเอ็มจะเป็นเพียงผู้ต้องหาคนเดียว
แล้วก็ก่อเหตุฆาตกรรมฆ่าโหดเศรษฐีนีเพียงรายเดียวค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ที่ข่าวออกมานะคะบอกว่าในต้นเป็นคนลงมือฆ่า
แล้วก็นางอุ้มซึ่งเป็นสาวธอมเป็นคนบงการ

แล้วก็น่าจะเป็นในเอ็มคนเดียวนี่แหละ